หลายคนอาจจะสงสัยภูมิคุ้มกันหมู่คืออะไร
ภูมิคุ้มกันหมู่หมายถึงกลุ่มของจำนวนประชากรในประเทศใดประเทศหนึ่ง
ที่มีจำนวนมากพอในการที่มีภูมิในการต้านทานโคโรนาไวรัส
และมากพอที่จะทำให้ไม่เกิดการติดเชื้อกับคนกลุ่มใหม่

ดังนั้นความจำเป็นของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นั้นคืออะไรบ้าง
ให้คุณผู้ชมดูกราฟิกกันง่ายแบบนี้
ภูมิคุ้มกันของเราเกิดขึ้น
หลังจากที่เราอาจจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว
เมื่อเรารับเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะครับมีสองทางเลือกในชีวิต
นั่นก็คือ หนึ่ง อาการหนักจนเสียชีวิต

และรอดชีวิตนี่แหละครับหมายถึงตัวของท่านเอง
มีภูมิต้านทานในระยะยาวอยู่ในตัวของคุณเอง

แต่ถ้าคุณไม่ได้มีการสร้างภูมิด้วยตัวเอง
นั่นหมายถึงคุณไม่ได้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

มันเกิดขึ้นได้จากการรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ
ทางในการที่คนเราจะมีภูมิต้านทาน
เทียบข้อมูลตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมเห็นว่า
ถ้าเราอยู่ในสังคมที่มีผู้ติดเชื้อโควิด
สิบเก้า เราไปดูอีกหน้าหนึ่งหน่อยนะฮะ
ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ

คนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า คือกลุ่มคนสีแดง
ส่วนคนสีน้ำเงินเหล่านี้นะฮะก็คือคนทั่วไป
แต่ว่าเราอาศัยอยู่ปะปนกัน
เมื่อเราไปอยู่ใกล้กับคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นี่ครับ ตัวเราจะเปลี่ยนแปลงทันที

เห็นไหมฮะว่าจำนวนคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะครับ
แต่ถ้าคนบางคนมีภูมิต้านทานแล้ว
ไม่ว่าจะเกิดจากภูมิต้านทานจากการที่ท่านติดเชื้อ

กลุ่มคนสีเหลืองก็คือกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว
อยู่ร่วมกันทั้งสามอย่างเลยฮะทั้งสามกลุ่มเลยฮะ
สีแดงคือคนติดเชื้อสีน้ำเงินคนทั่วไป
แล้วก็สีเหลืองคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว
นี่ครับผลออกมาครึ่งฮะ
จะมีคนที่ไม่ติดเชื้อครึ่งกับคนที่ติดเชื้อครึ่ง
แต่ครับถ้าเรามีภูมิต้านทานหมู่กันเยอะ
นั่นหมายถึงเราฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กันเยอะๆ

กลุ่มคนสีแดงยังมีแค่ส่วนหนึ่งก็คือคนติดเชื้อ
ท้ายที่สุดการระบาดจะลดน้อยลง
เพราะพวกเรามีภูมิต้านการแล้วก็รอดไปด้วยกันนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาพูดถึงเรื่องของภูมิต้านทานหมู่นี้

เพราะว่าอย่างน้อยเราอยู่ร่วมกับคนในสังคม
นี่ผมอยู่ร่วมกับคนที่ทั้งมีผู้ติดเชื้อ

แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นคนที่มีภูมิต้านทาน
นี่ทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากให้คุณผู้ชมนั้น
ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้ากันนะครับ